คุณผู้ชมอย่างที่เชอรี่โปรยไปตั้งแต่ต้นรายการ
คุณผู้ชมบอกว่าถ้าจะมีสามีทั้งทีเนี่ย
ต้องให้มีดีแบบคุณอุ้มลักษณะไปเลย

ยิ่งฟิตยิ่งโอนยิ่งฟิตยิ่งเปย์

ออกกำลังกายหุ่นดีเนี่ยจ่ายแจกหนักแน่นอน
คุณผู้ชมค่ะคนเรานี่นะคะอยากหุ่นสวยสุขภาพดี
มันต้องมีแรงบันดาลใจดูรูปคนสวยแล้วก็เออมีแรงนะคุณผู้ชมนะ
ออกกำลังกายต้องหาอะไรจูงใจกันหน่อย
และอย่างที่รู้กันดีว่าพี่อุ้มลักษณะนี่นะ
เห็นแม่อุ้มเนี่ยขยันออกกำลังกายดูแลรูปร่างอย่างเคร่งครัดเลย
นับถือพลังกายพลังใจจริงนะ
อุ้มเคยบอกเอาไว้ว่าแรงบันดาลใจในการลุกมาฟิตร่างกายก็คือ

เราก็เห็นบ่อยเหลือเกินนะคอนเทนต์การออกกำลังกายของพี่อุ้มนี้นะคะ

เชื่อว่าอีกหนึ่งกำลังใจในการฟิตหุ่นคืออะไรรู้ไหม

เพราะว่าอะไรสามีเขาก็หล่อและอีกอย่างหนึ่งหล่อไม่พอ
คอนเทนต์ล่าสุดคือพี่บอลประกาศท้าคุณผู้ชม

อุ้มจ๊ะสคอร์สเลยสคอร์สด้วยยกน้ำหนักขนาดหกสิบห้ากิโลกรัม
ถ้าอุ้มยกได้ทำได้สองครั้งนะ
เอาไปเลยพี่จ่ายหนึ่งหมื่นบาท
อุ้มลักษณะจะรับคำท้าและทำได้หรือเปล่าไปดูค่ะ
สถิติใหม่ น้องจะทำให้ได้ หกสิบห้า กิโลในการสควอตครั้งนี้

คุณผู้ชมแล้วก็จะบอกว่าบ้านนี้น่ารักมากนะ

เพราะว่าอันนี้เขามีเทรนเนอร์ส่วนตัวดูแลอย่างใกล้ชิดคุณผู้ชม
และที่สำคัญเขาออกแรงอย่างถูกวิธี

ฉันปวดหลัง เออนะผ่านข่าวต่อไปดีกว่า